ช่วงนี้ติดตามการวิเคราะห์เรื่องของการลงทุน
รวมทั้งมาตรการช็อปช่วยชาติกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรครับ
วันนี้ไปพบกันกับคุณสิทธนันบุญยอดครับ
มากับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ก็กลับมาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุนนะครับ
เรามาเริ่มกันที่เรื่องของต่างประเทศก่อนแล้วกันครับพี่เน
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตลาดต่างประเทศนะครับ
ก็จากฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ปรับตัวบวกกันมาทั่วหน้าทั้ง สาม ดัชนีเลยนะครับ
หลักๆก็เป็นข่าวเรื่องของการ ร่วมมือทางธุรกิจของหลายๆบริษัทใหญ่ๆนะครับ
บริษัทผลิตชิปของอเมริกา

บริษัทกลุ่มเทคโนโลยีในช่วงนี้มีการคึกคักมากนะ
เรื่องการควบรวมบริษัทการร่วมมือทางธุรกิจ
เพื่อเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจนะให้รองรับในอนาคตนะครับ
เชื่อว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกเลยนะครับ
แล้วก็อนาคตนี่สดใสทีเดียว
เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างต่อเนื่องกันมานะฮะ
ทีนี้ทางฝั่งแหม่หุ้นอเมริกา
ก็จริงๆเราถ้าเราลองดูย้อนหลังนะครับ

บอกว่าเนี่ยการที่หุ้นขึ้นมาปีกว่าเนี่ย

ฝีมือเขานี่ขนาดนโยบายอะไรต่างๆยังไม่กำลังอยู่ในกระบวนการ
กำลังจะออกมาหุ้นอเมริกาปรับตัวดี
ก็ปรับตัวลดลงนิดหน่อยไม่เยอะมาก
ส่วนฝั่งของอังกฤษนะครับหรือฟุตซี่เนี่ย
ก็บวกขึ้นมานิดเดียวนะ อยู่ในกรอบแคบๆกันทั้งนั้น
แต่เมื่อวันที่น่าติดตามเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นทางฝั่งของฟิลิปปินส์นะ โอ้โหอืมยังไงฮะ

ไม่ใช่นะเพราะคุณทรัมป์เนี่ยเขามาเดินสาย
อาจจะมาญี่ปุ่นมาจีน
มาเกาหลีใต้ใช่ไหมมาเวียดนามด้วยนะครับ

เพราะเห็นบอกว่าจะอยู่นานขึ้นที่นั่นด้วยนะ อ๋ออาจจะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ถ้าเกิดใครติดตามข่าวนี่ครับ
ก็คือทางฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเอาอเมริกันนะ
โอ้ก็อาจจะมีปัญหามีออกวาทะกันนิดหน่อย
ช่วงที่ผ่านมา นะครับตอนนี้ก็ต้องติดตามดูว่าถ้าเกิดอยู่ที่นั่นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ

เข้าใจกันหน่อย นะครับทีนี้กลับมาบ้านเราครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทย
เมื่อวานที่หกนะครับผมก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นก็ปรับบวกมาช่วงบ่ายนะฮะ

สองจุด ตอนบ่ายมาติดลบ ด้วยใช่ไหมฮะ ตอนบ่ายกลับมาปิดบวกสิบกว่าจุด ติดลบด้วยตอน เช้า ใช่
หรือกองทุนเนี่ยที่ใช้ลดหย่อนภาษีเนี่ยน่าจะยังหนุนดีอยู่ใช่ไหม
ก็ทยอยเข้ามาเรื่อย
แต่ประเด็นสำคัญของเมื่อวานนี้ครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ก็คือเรื่องของมีการชงเรื่องของมาตรการ
ซึ่งหลายปีมัน สองสาม ปีที่ผ่านมาเราเห็นมาตลอด

แล้วก็ทางกระทรวงการคลังฮะก็กำลังจะชงเรื่องไปยัง

เพื่อขออนุมัติให้ประกาศใช้
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูสไลด์กันก่อนนะครับ

หลักๆนี่ก็คือกองทุนในประเทศซื้อนะครับ
ขายอยู่นิดหน่อย สามร้อยแปดสิบสาม ล้าน นะครับ ครับ
ดูไม่มีใครเด่นมากนักนะครับอ่า
แต่ที่น่าติดตามอีกตัวเลขตัวหนึ่งก็คืออัตราแรกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทกับดอลลาร์
แข่งค่าขึ้นอีกละ๓๓เมื่อเช้าผมติดตาม๓๓๐๘อีกแล้ว
แข็งค่าเร็วเหมือนกันนะ เพราะก่อนหน้านี้นี่อ่อนค่าไปอยู่ที่ สามสิบสามจุดสอง
ช่วง สองสาม วันก่อน เริ่มแข็งค่าอีกรอบหนึ่ง ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องน่าจับตานะว่า fund flow จะเป็นยังไงเนาะ อืม
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยช่วงเดือนหน้านะฮะที่จะมีการตามการคาดการณ์ก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
ก็ต้องน่าติดตามนะครับว่าเงินบาทเรายังจะแข็งค่าต่อไหม
ถ้าเกิดว่าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ย นะฮะแล้วก็ทิศทางทุนจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ที่แน่อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของตัวช็อปช่วยชาติเนี่ยนะครับ
เรามาดูกันก่อนว่าปีที่แล้วนะฮะ
มีการช็อปช่วยชาติประมาณสักช่วง สิบสี่ พฤศจิกาถึง สามสิบเอ็ด ธันวา
อันนั้นก็จะกินเวลาประมาณสัก สิบแปด วันครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีการประมาณการมาว่าจะมีเงินสะพัดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านฮะ
ปีที่แล้ว นะ โอ้โหนี่บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะช็อปช่วยชาติเนี่ยบางคนเคยได้ยินแล้ว เยอะ ทีเดียวนะ
มีการเหมือนกับเอาไปลดหย่อนภาษีได้
บางคนสงสัยว่าอย่างนี้ภาครัฐเนี่ยเสียประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหขาดรายได้นะ
แต่จริงต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเรื่องของการกระตุ้นภาษีเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับ
แม้รัฐบาลจะสรรพากรจะเสียรายได้ไปบางส่วน แต่ว่าจะได้เงินจากภาษีมูลค่าเพิ่ม
อ่าเพราะว่าโดยปกติเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเวลาเขาเก็บภาษีนะก็จะมีภาษีบุคคลถูกไหมครับ
ภาษีบุคคลเนี่ยก็คือใครทำงานเนี่ยก็โดนหักอยู่แล้วพอปลายปีก็ต้องยื่นภาษีครับผม
ปีถัดไปก็ต้องยื่นภาษีแล้วลดหย่อนอะไรบ้างปีนี้มีอะไรบ้างน้องมาร์ค
โอ้ปีนี้นี่ที่เพิ่มมันก็เรื่องของประกันสุข
ประกันสุขภาพเพิ่มไปหมื่นห้า มีท่องเที่ยวไหม หมื่นห้าฮะ
ก็จะได้เรื่องของแวดออกมานั่นเองเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มครับ
ปีนี้ก็เช่นกันครับที่มีข่าวมาเมื่อวานนะครับ
โดยช่วงเวลาก็จะมาตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกาเป็นต้นไป
ก็เป็นช่วงถ้าเกิดผ่านคอลโมนะนะครับแล้วก็สรรพากรอนุมัติ
ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปีนี้ก็ไม่ได้หย่อนกว่าปีแล้วนะ
ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับ
ข้างเยอะทีเดียวนะนะครับแล้วก็สินค้าที่คุณจะซื้อได้เนี่ย

โอ้โหแน่นอนว่าก็ต้องเป็นเรื่องของของอุปโภคบริโภคต่างนะครับ
ว่าจะเป็นใครอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้า
อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นมือถือตู้เย็นใหม่
ทีวี ทีวีใหม่นะครับสามารถซื้อได้นะ
นะครับแต่สิ่งสำคัญคือไปซื้อแล้วนะฮะ

ต้องเป็นแบบใหญ่ๆยาวๆอันใบยาวเลย

เพราะว่าเวลาตอนที่คุณยื่นภาษีเนี่ย คุณจะต้องเอาใบนี้สแกนเข้าไปด้วย ครับ อ่า
วานเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับการบริโภค ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆฮะอย่าง เซ็นทรัล โอ้ เพราะบริษัทใหญ่ๆที่เป็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ย ที่ทุกคนใช้งานไปซื้อของกันเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นซะเยอะ นะอย่างเช่นอ่าถ้าแต่งบ้านก็ต้อง ครับ อืม โอ้โห
โฮมโปรใช่ไหม เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวได้ ดี นะครับ มีอะไรอีกกลุ่มโรงแรมท่องเที่ยว อ่า ปรับตัว ขึ้นนะ อ่าท่องเที่ยว
ถ้าเกิดเป็นสินค้าอย่างซื้อของเนี่ย
ถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือก็จะมี

นะครับเมื่อวานก็ปรับตัวดีครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า

ที่มีข่าวเรื่องการช็อปช่วยชาติออกมานะครับ
ปีแล้วหุ้นกลุ่มการบริโภคก็ปรับตัวเพิ่มมาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง

เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ข่าวพวกนี้เนี่ย

ซึ่งปลายปีก็เป็นช่วงที่เราจับจ่ายใช้สอยเยอะอยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมองภาพรวมนะ

ที่ต้องวางแผนภาษีทุกปีทุกปี

ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาวางแผนการลงทุนแล้ว
ว่าปีหน้านี้อะไรลดห่อนได้บ้าง

ปีนี้อาจจะซื้อแพงมาแล้วเดี๋ยวเริ่มต้นปีหน้า

ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม ครับ

สำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ